แจกความสนุกพร้อมเสียงหัวเราะส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่กับรายการสปอร์ตบันเทิง
ที่รื่นเริงคำกระจายสไตล์เมามันกวน
ด้วยการจัดห้าอันดับกีฬามหานิยม
และรวมมิตรความสนุกของข่าวดัง

ในแวดวงกีฬาตลอดปี สองพัน

ที่บอกเลยว่าขำกระจายส่งท้ายปีแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพิธีกร
ขาเมาจอมสนทั้งสามคนกันเลยครับ

แล้วครับสวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง

เจอเราสามคนทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งแบบนี้

เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ใช่ค่ะก็ขออวยพรก่อน
ให้แฟนๆ รายการทุกๆคน คุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ
มีความสุขในปีหน้าทั้งปีเลย
สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาสา ครับผม
แต่ปีนี้ขอให้ป่วยกันหน้าดูเลยหรือเปล่า
เรารวมข่าวกีฬาทั้งหมด
ตั้งแต่ต้นปีในปีนี้ให้ชมกันเลย

ห้า อันดับกีฬายอดนิยมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กีฬามหานิยม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่ห้า

เป็นกีฬาที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากในโอลิมปิกเกมครั้งนี้
ยกน้ำหนัก โอ้ยกน้ำหนักเหรอ
ได้มาถึงสองเหรียญทอง

ได้ทั้งเหรียญทองและเหรียญเงินขึ้น

ว่าวันนั้นคนเชียร์นี่โอ้โหให้กำลังใจกันเต็มที่แล้ว

ที่ได้เหรียญทองนะคะคนแรก

อันนี้รุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิง
ดูจากดูจาก ดูจากรูปปากเขาน่าจะพูดคำว่า
เห็นไหมพี่หอยว่าเขามีใส่เข็มขัดด้วย

เอาไว้ล็อกหลังเวลา ยกหนักๆอ๋อ

จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย

มันจะมาเลยผมบอกเลย

ปึ๊กแล้วมัน มัน ไม่ส่วนใหญ่จะ

เคลียร์แล้ว ไม่มีปัญหาเคลียร์เรียบร้อย
แต่ว่าเรื่องหลังเรื่องอะไรอย่างนี้ต้องต้อง save กัน

มากเก่งมากครับครับ แล้วก็หน้าท้องอันนี้สำคัญมากนะ
ยินดีด้วยครับ

ใช่ ในทุกๆปีเลยนะครับ
กีฬามหานิยมปี สองพัน

โอ้ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดด้วย

เฮ้ย สิบสอง ใช่ย่อย

ตอนนี้โค้ชคือมิเกลโรดิเกิล

เขาเขาเขาเหมือนใครคนหนึ่งนะผมผม
เหมือนนักร้องกุ้งสุธิราชอะไรสักอย่าง
จะเป็นอย่าง นั้นเขาเหมือนนักร้องลูกทุ่งอะ แต่ว่าเขา เขา เลี้ยงหลบแล้วเขา จริงเหรอ เออ คล้ายคล้าย พี่

แล้วยิงนี่ยิงลูกไกลนี่สวยมากครับ
และที่สำคัญก็คือว่าที่ชอบคือความครึกครื้นของกองเชียร์
ทั้งลีกหรือว่าจะเป็นแข่งในต่างประเทศเนี่ย

ครับครับ สนุกสนานมาก เยี่ยมเลยอันดับสี่ปรบมือ

กีฬามหานิยมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่
สาม อันดับที่สาม

เพราะว่า นักแบดของไทยครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์คว้าสามแชมป์ติดต่อกัน

แล้วก็ในการคว้าแชมป์นี้เนี่ยนะครับสร้างสถิติใหม่ๆเยอะมากเลย

เป็นนักแบดที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำนู่นทำนี่แบบ สถิติโอ้แต่
ตอนนี้เจ็บอะเสียดายเขาต้องรักษาเราต้องให้เขาเนี่ยแข็งแรงกลับมาเร็ว
เขาไปแข่งล่าสุดแต่เขาไปแข่งแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าไม่แข่งเนี่ยเดี๋ยวโดนปรับ

ก็เลยไปเล่นแล้วก็ยอมแพ้

แต่ตอนนี้เธอเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนหลาย ๆ คนที่อยากเล่นเล่นแบดมาก

คุณมีปัญหากับการนั่ง ใช่ครับ นั่งขัดส
มาธิ ขัดสมาธิสิพี่หอย ขัดสมาธิไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ล้มคลืนไป เดี๋ยวหงายหลังนะต้องตะแคง
ไม่ได้ นะฮะ นอกจากนอกจากน้องเมย์รัชนกอินทนนท์เนี่ยครับ
ก็ยังมีขวัญใจนะฮะในอีกหลาย ๆ ท่านเลยก็จะมีเอ่อ
น้องพีชพรทิพย์บูรณประเสริฐสุขนะครับ
ชื่อพีทพิชชี่นี่เก่ง แล้วก็น้องที่เคยมาสัมภาษณ์ออกรายการเรา นิชาออนจิน น้องแนท

โอ้เข้ารอบลึกๆ แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์หนึ่งผมดูเข้าชิงด้วย
แต่ว่าพลาดไปนะยังเชียร์อยู่เลยเชียร์อยู่ให้ชนะได้
คือตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดติดท็อปยี่สิบของโลก
นักแบดมินตันชายก็มีซุปเปอร์แมนธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข นี่

เกี่ยวกับทรงผมด้วยนะฮะ เพราะถ้าพี่ฝึกด้วยทรงผมนี้เนี่ยพี่ต้องใช้ทรงผมนี้ในการแข่ง อ่า

เพราะว่าถ้าพี่ตัด skinhead เวลาเข้าเนี่ยมันจะเข้าเร็วเกินไป
Aerodynamic มันจะวืด เฮ้ย เบรกไม่ได้ ใช่
รายการเรามีประโยชน์เรื่องเรื่องนี้เลยครับ กีฬา
มหานิยมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่สอง
จบอันดับที่สามไปแล้ว ครับผม อันดับที่สอง อะ วอลเลย์บอลหญิงค่ะ
ไม่ต้องพูดหรอก
คนนี้บอกเลย ว่าทีม วอลเลย์บอล หญิงนี่อยู่ในใจของคนในชาติเลยเชียร์มันเชียร์สนุกมาก
ครับผม นะมีใครบ้างที่แบบเด็ดๆของทีมวอลเลย์บอล ที่ดังๆอยู่แล้วก็มี
อูมาก่อนเลยโอ้โหผมชอบมากตบหนักสุด

แฟนเขาอะปากเบ้แล้ว วันนั้นมีเรื่อง

โบ๊ะโบ๊ะ
นี่มีออนอุมาไปแล้วนุสราต้อมค ครับ ครับ

นี่เธอเป็นสำมะโนประชากรประเทศหรือเปล่าเนี่ย

ถูกไอ้ที่แข่งที่หัวหมากรอบล่าสุดอะ

บัตรขายยากมากแป๊บเดียวขายหมด
ทำไมฮะคนขายบัตรเขาติดธุระหรือไง
มันได้รับความนิยมสิ

นึกว่าแบบเป็นคนขายบัตรแล้วหาตัวไม่เจอ

จนแบบพอตบมาแล้วรับได้

เกมบุกเกมรับเราแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น

สามารถสู้กับนานาชาติได้อย่าง ถึงแม้เรา

พอรับเสร็จปุ๊บออกไปนั่งพักกินน้ำ

เป็นตัวอิสระเกิน อิสระไป ไม่ใช่สิ

กีฬามหานิยมปี สองพันห้า

นอกจากเบาหวานนะครับใครจะเป็น

พูดแล้วมันขึ้น แหมลงเตะทีไรนี่มันต้องไปเชียร์นะ ผม
ต้องขอบคุณก่อน เกียรติศักดิ์ ครับผม
เกียรติศักดิ์แบบผมก็ชื่อเกียรติศักดิ์จริงๆ
เกียรติศักดิ์แล้วเขาเรียกผมเกียรติศักดิ์เสนาหอย

อะไรอย่างนี้แต่ผมต้องขอขอบคุณนะคุณโก้นะครับ

ขึ้นเข้าใจคำว่าเชียร์ขึ้นไหม ที่เจอในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ แข่งกับสิงคโปร์ แปดสิบเก้า ยิงได้ ครับ อืม
นาทีแปดสิบเก้าบุกทั้งเกมคือแบบสู้เต็มที่อะผม ผมบอกตามตรง ที่ลง

คโปร์เนี่ยเล่นผมไม่เชื่อเลยนะครับว่าเล่นหกสามหนึ่ง มัน อ่า
คือแผนการเล่นของหมากรุกเหรอครับเนี่ย อุดซะจนเราอึดอัด

น่ารัก มากเลย อะโหเชียร์ กันทั้งประเทศเลย อะ สุดยอด เออ คือ เป็นเป็น
เป็นอีกหนึ่งความสุขของคนไทยเลย

บอกแล้วมัน เป็นของ ขวัญ ของ ขวัญของคนไทยนะฮะกลับ มาแล้วกลับ มาแล้ว

สุข

ท้าอี้หลงต่อยท้าอี้หลงต่อย

อยากเป็นเหล็กอยากเป็นเหล็ก
กวนกีฬา